ซึ่งก็สองวันนะคะสองวันสองคืน
สำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์โรงงานผลิตแมทโฟม
แล้วก็เกิดไฟไหม้ก็ต้องลีภัยจากสารเคมีนะคะ
รวมถึงความปลอดภัยในด้านอื่นด้วยปรากฏว่าวันนี้นะคะ
รัศมี สองถึงห้า กิโลเมตรจะได้รับการอนุญาตให้กลับเข้าไปในบ้านได้แล้วนะคะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการค่ะได้มีการประกาศผ่อนปรนค่ะ
สำหรับประชาชนที่อยู่ในรัศมี สองถึงห้า กิโลเมตร
รอบบริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดนะคะ
สามารถกลับเข้าที่พักได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด นาฬิกาของวันนี้ค่ะ

ท่านผู้ว่าสมุทรปราการในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์
ก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
เพื่อที่จะแถลงเรื่องนี้ให้กับประชาชนค่ะ
คลี่คลายสถานการณ์ก็ต้องบอกว่าคืบหน้าไปมากนะคะ
ท่านบอกว่าจากการประชุมกับผู้ชำนาญการก็ได้ข้อสรุป

ก็คือสารเคมียังอยู่ในถังกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลิตรนะคะ
ยังไม่แน่ว่ายังไม่ชัดเจนว่ายังเหลืออีกกี่ลิตร
แล้วก็ที่รั่วไหลออกมาถูกเผาไหม้ไปแล้วกี่ลิตร
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยแยกการทำงานออกเป็นสองชุด
แรกจะเข้าไปกำจัดสารเคมีที่หลงเหลือ
อยู่ในที่เกิดเหตุที่อยู่บนภาคพื้นดินนะคะ
ส่วนชุดที่สองอันนี้จะดูในถังนะคะ
ก็จะใช้สารเคมีชนิดหนึ่งเข้าไปเจือปน
เพื่อให้มันติดไฟน้อยที่สุดนะคะ

ก็คือการเข้าถึงตัวถังสารเคมี
ตรงนี้จะต้องสำรวจให้รอบครอบ
จะได้มั่นใจว่ามีความปลอดภัยสูงสุด
ก่อนที่จะให้ผู้ชำนาญการเข้าไปจัดการกับสารเคมีที่เหลืออยู่

ตอนนี้กำลังวางแผนในการที่จะเข้าไปควบคุมตรงส่วนนี้นะคะ
ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบนะคะ

ก็จะให้คนที่อยู่ในระยะมากกว่าหนึ่งกิโลเมตร

กิ่งแก้วเมื่อวานถนนเขายังปิดอยู่
ตอนนี้ก็จะเปิดให้ใช้ทั้งสองฝั่ง

ยกเว้นถนนกิ่งแก้วด้านตะวันตกตั้งแต่ซอยสิบเก้าถึงซอยที่ยี่สิบ
ตรงนั้นยังเป็นพื้นที่ควบคุม
ยังไม่อนุญาตให้เข้าถึงค่ะ
ในประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
จะให้พี่น้องที่ อยู่ในระยะนะครับ
ตั้งแต่ มากกว่าหนึ่งกิโลนะครับ
คือ สองถึงห้า กิโลนะครับ
อย่างมากกว่านี้นะครับเวลา
นาฬิกาจะให้พี่น้องกลับบ้านได้นะครับ ค่ะ
ก็เรียกว่าคลี่คลายไประดับหนึ่งแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังทำให้เกิดความแน่ใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะผู้ประกอบการของโรงงาน
ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยออกจดหมายใจความก็คือว่า
บริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดประสบอุบัติเหตุทางอุตสาหกรรมครั้งใหญ่
เมื่อเช้าวันที่ห้ากรกฎาคมเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
สำหรับอุบัติเหตุร้ายแรงในครั้งนี้และขอแสดงความเสียใจ
โรงงานผู้ผลิตที่อยู่ใกล้เคียงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย
บุคลากรที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุ
ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากระหว่างการควบคุมเพลิง
และนักดับเพลิงที่เสียชีวิตหนึ่งท่าน
ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ดับเพลิง
หลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วบริษัทจะรับผิดชอบ
และชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของบริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่รอบคุณนัทพงศ์
คือกลับเข้าไปบ้านได้แต่อยู่ได้หรือเปล่า
ดิฉันไม่แน่ใจเพราะว่ารอบเนี่ยคือได้รับผลกระทบ

บางคนก็ไม่มั่นใจว่าโครงสร้างบ้านมันปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
อย่างที่นี่ค่ะตัวแทนชาวบ้านลูกบ้านของโครงการ
พาติโน่ บางนาวงแหวน อันนี้อยู่ในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบห้า
รวมตัวกันค่ะเรียกร้องเจ้าของโครงการก็คือบริษัทพฤกษานะคะ
ขอให้ออกมาชี้แจงความชัดเจนในการรับผิดชอบ
เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งโครงการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คือหมู่บ้านนี้กระจกของบ้านในโครงการแตกเกือบทั้งหมดเลย
ถ้าเราดูจากดาวเทียมเนี่ยรอบนั้นหมู่บ้านเยอะมาก ครับ
คืออย่างหมู่บ้านนี้เนี่ยกระจกในโครงการแตกเกือบทั้งหมด
แล้วก็ฝ้าหลังคาต่างมันหล่นพังลงมา
เนี่ยกลับเข้าบ้านก็อยู่ไม่ได้นะคะแบบนี้นะคะ
ซึ่งมีอยู่คนหนึ่งคุณอิทธิการจิตสมบูรณ์
เขาบอกเขาอยากได้ความชัดเจนจากโครงการว่าจะช่วยเขายังไงนะคะ

เมนต์ในเพจก็ไปลบคอมเมนต์
อยากจะให้ช่วยเหลือหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของการทำหลังคา
เพราะว่าตอนนี้ฝนยังไม่ตก
ถ้าตกอยู่ก็อยู่ไม่ได้นะคะน้ำก็จะเข้ามาในบ้าน

กระจกแตกแบบนี้อยู่ยังไงนะยุงไม่เข้าไปหามแย่ครับ
แล้วคุณนัทพงศ์ดูนะอันนี้เป็นโครงการเขาบอกบ้านใหม่อะ อืมครับ
คือบางคนก็เก็บเงินซื้อมาทั้งชีวิต
ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ในตอนนี้นะคะเขาคือมัน
มันมีการเปรียบเทียบด้วยเพราะว่าโครงการข้างเขาก็ดูแล
เขาก็ช่วยลูกบ้านของเขานะคะ
อย่างคุณอิทธิการบอกว่าแหมพอเปรียบเทียบกับโครงการข้าง
รู้สึกรู้สึกน้อยใจรู้สึกผิดหวังนะคะ
ส่วนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงเนี่ยนะคะพูดในเรื่องของคดีค่ะ
วันนี้เขาบอกว่าพนักงานสอบสวนตอนนี้ได้สอบสวน
ผู้ได้รับบาดเจ็บไปแล้วบางส่วนนะคะ
ผู้จัดการโรงงานแล้วก็พนักงานที่อยู่ในช่วงเกิดเหตุ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของใคร
แล้วก็จากกระทรวงวิทยาศาสตร์เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนค่ะ